เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีมาดูเรื่องราวในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับ
โลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์คลิปกันนะคุณผู้ชม

คือเขาจอดอยู่แทนที่เขาจะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
กลับไม่ยอมไปแล้ววินก็เลยไปเจรจา
เลยกลายเป็นที่มาของคลิปนี้สั้นไม่ถึงสามสิบวินาทีนะ
เมื่อพี่ไม่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

ก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย

บางทีเขาติดป้ายไว้ว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟ

โอ้โห จะไปหรือไม่ไปล่ะ

คลิปนี้ประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีคุณผู้ชม

แล้วก็ไปโพสต์ระบุว่าทำรถติดทั้งแถบ
เพราะแท็กซี่คันนี้จอดแช่ขวางทางเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
แม้ว่าจะบีบแตร่ไล่ก็ไม่ยอมไป
พี่วินคนนึงไปบอกให้เลี้ยว
โฟเฟอร์แท็กซี่ก็ไม่ยอมเกือบมีเรื่องกัน
สุดท้ายพอไฟเขียวทางตรง
ก็ขับออกไปเบียดรถทางตรงเขาอีก

เจ้าของคลิปก็บอกว่าฝากแชร์เลย
อยากแชร์ไปให้ถึงกรมการขนส่งทางบก

อบรมจราจรกฎหมายจราจรสักทีนะคะ

ถ้าคุณจอดขวางคนก็ไปไม่ได้นะฮะ